คุณผู้ชมคงอยากจะทราบถึงผลการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
นะคะสรุปทุกคนได้ไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ผ่านหมดเลยจริงค่ะไปดูกันหน่อยละกันนะคะว่าแต่ละคนนั้นได้
รับคะแนนเสียงอย่างไรกันบ้างนี่ค่ะทางด้านของพลเอก
ประยุทธ์จันโอชานายกค่ะไว้วางใจสองร้อยห้าสิบหกนะคะไม่ไว้วางใจสองร้อยหกแล้วก็งดออกเสียงเก้า
ไปกันที่ทางด้านของพลเอกประวิตรกันหน่อยนะคะได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจมากที่สุดนะคะ
สองร้อยหกสิบแปด เสียงค่ะไม่ไว้วางใจหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเสียง
ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ก็ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบห้า เสียงค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมบ้างนะคะนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ค่ะ
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบเก้า เสียงไม่ไว้วางใจ สองร้อยห้า เสียงนะคะ
ทางด้านของคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบเก้า
ไม่ไว้วางใจสองร้อยสี่ค่ะส่วนคุณสุชาติชมกลิ่น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะได้รับเสียงไม่ไว้วางได้รับเสียงไว้วางใจสองร้อยสี่สิบสามนะคะ
ส่วนไม่ไว้วางใจในสองร้อยแปดค่ะ มาดูรัฐมนตรีในฝากฝั่งพรรคภูมิใจไทยครับ
นายอนุทินนะฮะรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
ได้รับเสียงไว้วางใจสองร้อยหกสิบสี่เสียงไม่ไว้วางใจสองร้อยห้าเสียงครับ
นายศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะไว้วางใจก็เนี่ยสองร้อยหกสิบสองเสียงไม่ไว้วางใจสองร้อยห้าเสียงครับ
ค่ะทีนี้ดูในส่วนของทางด้านของประชาธิปัตย์กันหน่อยไหมคะ
คุณจุรินค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ด้วย
ได้รับคะแนนเสียงก็ต้องบอกว่าได้รับการไว้วางใจน้อยที่สุดนะ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
ไม่ไว้วางใจเนี่ยสองร้อยเจ็ดนะคะทางด้านคุณจุติไกรฤกษ์ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ได้รับคะแนนเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบสี่ ไม่ไว้วางใจ สองร้อยเก้า เสียงค่ะ
ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์บุญญามณี
ได้รับเสียงไว้วางใจ สองร้อยสี่สิบหก ไม่ไว้วางใจ สองร้อยหก เสียง
เป็นว่าผ่านทุกท่าน นะครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้ไปดูผลการโหวตคู่ขนานจากประชาชนกันหน่อยที่กลุ่มวิชาการสี่สถาบัน
รวมทั้งสถานีโทรทัศน์สี่ช่องเขาร่วมกันจัดทำลงมติเสียงประชาชนนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมคือให้สแกนผ่าน คิว อาร์ โค้ด หน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละ
แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ลงมติกันนะปิดไปตอนสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมา
ประเทศทั่วโลกเพื่อเป็นการอะไรส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม
แม้จะไม่มีผลทางกฎหมายก็ตามแต่เราต้องฟังเสียงประชาชนทุกฝ่าย
นายกรัฐมนตรีไว้วางใจ สามเปอร์เซ็นต์
ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ

ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไว้วางใจ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อเนื่องกันไปครับนี่ฮะนายชัยวุฒิ
ได้รับการไว้วางใจไป สามเปอร์เซ็นต์ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
นายสันติพร้อมพัฒน์รมชคลังนะฮะไว้วางใจ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
เช่นเดียวกันกับนายสุชาติชมกลิ่นนะครับรัฐมนตรีแรงงาน
ไว้วางใจไป สี่เปอร์เซ็นต์ไม่ไว้วางใจ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนการสวนทางในสภาเหมือนกันนะ
สนับหน้าสุขไว้วางใจ๓เปอร์เซ็นต์ไม่ไว้วางใจ๙๗เปอร์เซ็นต์
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะไว้วางใจสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะนะครับนายจุติไกรเลิกครับรัฐมนตรีพมนะฮะ
นี่ฮะไว้วางใจสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ไว้วางใจเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไว้วางใจ สามเปอร์เซ็นต์

แล้วกัน และยังไม่คิดเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ยอมรับว่าตอนนี้สบายใจขึ้นค่ะ
สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมเพราะโดนอภิปรายไปหลายวันรวมทั้งรัฐมนตรีหลายคนด้วยนะครับ